กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายสายสิบโมงของวันนี้นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งป่วยด้วยโรคประสาทอายุสักประมาณห้าสิบปี
ปกติอยู่ที่กระท่อมปลายนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
วันสุดท้ายวันนี้ค่ะวันสิ้นปีกลับมาที่บ้าน
ที่บ้านมาเจอพ่อวัยเกือบ๘๐ปีใช้มีดจ้วงแทงพ่อเสียชีวิต
แล้วหลบหนีไปจังหวะที่หลบหนีไปไปเจอหลานเขยมาประสบเหตุพอดี
ใช้มิดเล่มเดียวกันจ้วงแทงหลานเขยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ตำรวจสพแม่แจ่มก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวบริเวณหน้าบ้านเนี่ยไปพบศพศพแรกก่อน
ก็คือศพหลานเขยนอนจมกองเลือดค่ะถูกมีดเนี่ยเฉือนเข้าไปที่บริเวณลำคอ
ผู้เสียชีวิตนะคะก็คือนายสุกกาวินานอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุ
ห่างออกไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรไปพบอีกศพหนึ่งก็คือนายอภิชาติ
มินมุนินอายุสามสิบสี่ปีก็ถูกแทงเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายคำกาวินาศอายุห้าสิบปี
เป็นลูกชายของผู้ตายก็คือนายสุก
นายคำเนี่ยคนก่อเหตุเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ
สติไม่ดีพูดจาไม่รู้เรื่อง
ลีกตัวออกไปอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมปลายนา
นานสักครั้งหนึ่งถึงจะกลับมาที่บ้านจุดเกิดเหตุ
กระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมานายคำเดินกลับมาที่บ้าน
พร้อมกับถือมีดมาด้วยนะคะเข้ามาหาคนที่เป็นพ่อก็คือนายสุข
ซึ่งตอนนั้นพ่อเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังแล้ว
นายคำคนก่อเหตุก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งอัลวาด
ใช้มีดที่อยู่ในมือเนี่ยนี่นะคะทำร้ายพ่อของตัวเองเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ถือมีดเล่มเดิมเนี่ยนะคะเดินออกจากบ้าน
มาที่บริเวณปากซอยไปพบกับหลานเขยกำลังยืนอยู่
ผู้ก่อเหตุเข้าไปล็อกคอนะคะใช้มีดปาดคอนายอภิชาติ
หลานเขยจนเสียชีวิตไปอีกศพหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ไปอยู่บนต้นไม้ไม่ยอมลงมานะคะ
ตำรวจกับญาติต้องใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อม

นายคำสุดท้ายตัดสินใจลงมาแล้วก็
ตำรวจรีบนำตัวไปสอบปากคำที่สพแม่แจ่ม

อยู่บนนั้นสักประมาณเกือบหกชั่วโมง

ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำในโรงพัก

นายคำผู้ก่อเหตุเขาเป็นมานานแล้ว
แล้วก็รักษามาต่อเนื่องกินยาบ้างไม่กินยาบ้างนะคะ
สุดท้ายก็มาก่อเหตุสลดนี้ขึ้นส่วนหลานเคยของนายคำคนก่อเหตุ
ก็คือนายอภิชาติที่ตายไปอีกศพหนึ่งมีลูกอยู่ด้วย
มีลูกน้อยสองคนคนหนึ่งเจ็ดขวบกับคนหนึ่งสองขวบอะค่ะ
นี่คือเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ